ข่าวแรกเนี่ยต้องพาคุณผู้ชมยกมือท่วมหัวนะคะ
เป็นกระถิ่นกองใหญ่ของสองพี่น้องฟ้าแฝดเทวดาเดินดินพี่ท็อปพี่ไทยนั่น
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะพี่ท็อปพี่ไทยพร้อมทีมงาน
ฝ่าสายฝนไปสืบสารงานบุญประเพณีทอดกระถิ่นหลังออกพรรษานะคะ
ที่วัดกุฎเป่งตำบลเหล่าให้
นะคะอำเภอคำคำเขื่อนแก้วนะคะจังหวัดยโสธรค่ะโดยมีผู้นำท้องถิ่นประชาชนในพื้นที่
แล้วก็อาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยขุนพลรวงข้าวสายอีสานมาร่วมบุญกันครับข้างค่ะ
พี่บินบอกแบบนี้นะคะว่าเป็นความตั้งใจที่จะช่วยวัดแห่งนี้ตั้งแต่ตอนที่เกิดน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้วค่ะ
แล้วก็ได้ควักเงินส่วนตัวจำนวน เก้าหมื่น บาท สมทบกับยอดทำบุญจากประชาชนคนทั่วไป สี่แสนกว่าบาท
คุณผู้ชม รวมกันทั้งหมดได้ยอดนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
ซึ่งหลังเสร็จพิธีถวายเพลงพระนะคะชาวบ้านก็แห่เอาผ้าขาวม้ามาผูกเอวพี่ท็อปพี่ไทยค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นการผูกเสี่ยวใช่แล้วก็ให้กำลังใจนะคะให้สู้ให้ทำงานเพื่อสังคมต่อไปค่ะ
โดยแม้ฝนตกตลอดทั้งวันนะคะแต่นี่ไงคะสีหน้าสีตาทุกคนก็อิ่มบุญอิ่มใจกันทั่วหน้าเลยค่ะ
ว่าไปเมื่อปีที่แล้ว ผมมามอบเงินให้กับชาวบ้านที่โดนน้ำท่วมที่จังหวัดยโสธรณวันนี้ผมขออนุญาตนะครับ เห็นว่าวัด

ยังขาดเกินปัจจัยต่างๆที่จะมาบริหาร
วันนี้ผมก็เอาเงินเจ็ดหมื่นบาทนะครับ
พร้อมกับ ส่วนตัวผมอีกสองหมื่นบาทนะครับ
มาถวายในวัดแห่งนี้เป็นจำนวน เก้าหมื่น บาท ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ

เย้ สาธุนะครับ อนุโมทนานะครับ
สาธุเลยค่ะ นะคะ
ส่วนอาการของคุณแม่ปรางทิพย์วัยแปดสิบสี่ปีค่ะ
ที่ล้มหัวกระแทกโต๊ะเย็บสี่เข็มเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ
ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลมาพักอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ
พี่ท็อปพี่ไทยฝากขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะ
โดยตอนนี้ทั้งคู่นะคะก็เตรียมความพร้อมไปช่วยเหลือผู้ประสบน้ำท่วมนะคะ
ที่อาจจะเกิดขึ้นในวันสองวันนี้นะคะ
เพราะว่าจากการติดตามข่าวเนาะ
โคราชเขาใหญ่นี่น้ำก็ท่วมเลย

ยังไงซะก็ไม่ละเลยนะที่จะทั้งดูแลคุณแม่เอ่ย
ดูแลช่วยเหลือผู้ประสบภัยทุกคนนะคะ
แล้วก็ไปทำบุญอีกด้วยยังไงก็ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ